สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
วันนี้คืนวันอาทิตย์ที่สามสิบมกราคมคุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน
รัชพรชลาดลและคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ ท่านผู้ชมครับ
กำลังรอผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการที่จะขึ้นที่สำนักงานเขตหลักสี่นะฮะ
ผู้สมัครวันนี้เนี่ยแปดคนด้วยกัน เดี๋ยวทันทีที่มีผลคะแนนมา ใช่ค่ะ
เราจะขึ้นให้ท่านเห็นทันทีแต่ณขณะนี้เชื่อว่าหลายท่าน
พอจะทราบข่าวกันบ้างแล้ว พอจะเห็นได้ยินแบบมีในทวงในทวิตอะไรกันบ้างแล้วว่า
คะแนนใครอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง จากพักการเมืองจากผู้สมัครพักต่าง
นะฮะมีใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับทุกผู้ชมครับ
มีอยู่แปดคนนะครับผู้สมัครของเขตเก้ากทมนะฮะเลือกตั้งซ่อม
นี่ครับทุกผู้ชมครับ มีคุณพันเทพฉัตรนรัฐจากพรรคไทยภักดี
คุณอัธวิสุวรรณภักดีจากพักกล้าคุณสุรชาติเทียนทองจากภักดิ์เพื่อไทย
คุณกุลรัฐกลิ่นดีจากพรรคยุทธศาสตร์ชาติคุณรุ่งโรจน์อิบรอฮิมจากพรรคไทยศรีวิไล
คุณกรุณพลเทียนสุวรรณจากพักก้าวไกล
คุณสรันรัตน์เจนจาคะจากพลังประชารัฐและคุณเจริญชัยสิทธิ์จากพรรคครูไทยเพื่อประชาชน
ท่านผู้ชมยังไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมคะแนนเป็นศูนย์ค่ะนะฮะ
เพราะว่าเรากำลังรอผลการรวมคะแนนจากทางสำนักงานเขตหลักสี่

ซึ่งจะรวมผลนะครับท่านผู้ชมครับจากการรับนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งต่าง ค่ะ
เลือกตั้งซ่อมสสเขตเก้ากรุงเทพเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสองร้อยแปดสิบหน่วยนะฮะ
ทั้งสองเขตนะครับเขตหลักสี่กับจตุจักรสามแขวง
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน
นี่ค่ะเราแบ่งให้ดูแบบเห็นชัดเลยนะหลักสี่ร้อยยี่สิบสองหน่วยจตุจักรร้อยห้าสิบแปดหน่วย
จตุจักรนี่จะมีสามแขวงนะฮะมีแขวงลาดยาวเสนานิคมจันเกษม
แต่เขตหลักสี่กับจตุจักรเนี่ยถ้าแบ่งครึ่งครึ่งเนี่ยนะ
ก็มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แปดหมื่นสามพัน พอกันเลย ค่ะ
คือหลักสี่เนี่ยมี แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบสอง คน

ส่วนจตุจักรสามแขวงเนี่ยมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง

จากจำนวนประชากรแบบนี้ ณขณะนี้เรามีผู้สื่อข่าวของเราเกาะติด
การเลือกตั้งซ่อมสสเขตเก้ากทมอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ที่สำนักงานเขตหลักสี่ก็มี คุณชมพู่สรรพัฒน์อยู่ที่นั่น ใช่ค่ะ
เห็นไหมกำลังรวมคะแนนกันอยู่เลย ใช่คือตรงสำนักงานเขตหลักสี่เนี่ย
ตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นรายงานเรื่องของคะแนนแบบอย่างเป็นทางการ
ถูกต้องนะสองร้อยแปดสิบหน่วยเนี่ยส่งมาที่นี่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่รวมคะแนนแล้วเอาขึ้นบอร์ดที่นี่ ค่ะ
แบบไหนยังไงเดี๋ยวคุณชมพู่สลันพัฒน์จะรายงานให้ทราบ
ใช่ค่ะ แต่นี่ฮะที่หน้าจอของเรา คุณสิริวัลลักษัตริย์
อยู่ที่ผู้สมัครพักเพื่อไทย คุณภูริพัฒน์บุญนิน ใช่ค่ะ
อยู่กับผู้สมัครทางพรรคพลังประชารัฐ ใช่ค่ะ แล้วก็คุณ
นี่ความจริงคุณอัธวิทย์สุวรรณภักดีจากภาคใต้นี่คะแนนนี่
ถ้าตามที่เขาไปสำรวจกันในส่วนของภาคการเมืองนี่คะแนนก็มาอยู่เหมือนกันนะฮะ

เพื่อไทยรู้สึกว่าจะมีความเคลื่อนไหวมากที่สุดเลย
ผู้สมัครของพักเพื่อไทยคือคุณสุรชาติเทียนทองนะฮะ
การเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ย
แพ้คุณศิระเจนจาคะจากพลังประชารัฐไปนิด เดียว นิด เดียว

คุณสิริวัลครับรายงานสดเข้ามาเชิญครับ

ตั้งแต่หลังเวลาที่มีการปิดหีบเลือกตั้ง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นมานะคะ
ก็มีการเดินทางเข้ามาที่พักเพื่อไทย
ตั้งแต่นายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยค่ะ
รวมถึงแกนนำคนอื่นด้วยนะคะ
ทั้งผอพักนายแพทย์สุรพงศ์ศึกวงรีนะคะ
เพื่อที่จะมาเกาะติดบรรยากาศของการนับคะแนนเลือกตั้ง
ซ่อมเขตเก้าหลักสี่จตุจักรอย่างไม่เป็นทางการค่ะ
ถ้าเราเห็นหน้าสดณตอนนี้นะคะ
จะเห็นว่ามีการเปิดใจกับคุณสุรชาติเทียนทองอยู่ที่วอรูม
ที่มีการตั้งวอรูมของคุณสุรชาติเทียนทองที่หน่วยเลือกตั้ง หลักสี่นะคะ
ก็จะมีการ สัมภาษณ์กันนะคะ
ขณะที่วันนี้นะคะบรรยากาศที่วอรูมของพักเพื่อไทย
ที่ใกล้กับหน่วยเลือกตั้งที่เขตหลักศรีนะคะ
ก็มีการเกาะติดการนับคะแนนอย่าง ดุเดือดเลยค่ะ

วันนี้ค่ะพักเพื่อไทยเนี่ยบอกเลยว่ามีการจัดส่งทีมของ พักเพื่อไทย
เพื่อที่จะไปเกาะติดบรรยากาศการนับคะแนนนะคะสองร้อยแปดสิบหน่วย
มีการไปประจำที่หน่วยเลือกตั้งทั้งหมดเลยนะคะ
เพื่อที่จะ ดูการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการค่ะ

ซึ่งณขณะนี้นะคะอย่างที่เราเห็นตามสื่อต่าง
แล้วก็ตามที่พักเพื่อไทยได้มีการ นับคะแนนกันอย่างไม่เป็นทางการนะคะ
ขณะนี้เนี่ยเป็นที่แน่ชัดเบื้องต้นแล้วนะคะว่า
พรรคเพื่อไทยคะแนนนำผู้สมัครทั้งหมดเลยค่ะ
ซึ่งในเวลาประมาณสักสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ก็จะมีการแถลงข่าวอย่างไม่เป็นทางการที่พักเพื่อไทยค่ะ
เพื่อที่จะประกาศชัยชนะ ของคุณสุรชาติเทียนทองค่ะ
แต่เบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นการขอบคุณประชาชนก่อนนะคะที่วัน
หน่วยนี้มีการนับคะแนนเสร็จแล้วพักเพื่อไทยเนี่ยมีคะแนนนำเท่าไหร่
เพื่อที่จะมีการรวบรวมคะแนนค่ะ
จึงบอกไปว่าการนับคะแนนของพักเพื่อไทยที่มีการโชว์อย่างที่เราได้เห็นก่อนหน้านี้
นะคะก็เป็นคะแนนอย่างไม่เป็นทางการที่พักเพื่อไทยเนี่ยได้นับณหน้าหน่วยเลือกตั้งเท่านั้นค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
ซึ่งคะแนนอย่างเป็นทางการก็จะต้องรอทางกรกตของกรุงเทพมีการประกาศ
คาดว่าเวลาประมาณสักสี่ทุ่มนะคะคะแนนก็จะรู้กันว่าการเลือกตั้งซ่อมเขตเก้าวันนี้เนี่ย
ผู้สมัครทั้งหมดเนี่ยค่ะจะมีใครได้เข้ามาทำหน้าที่สสเขตหลักสี่จตุจักรค่ะ
คุณสิริวัลครับเราเห็นภาพที่คุณสิริวัลได้ส่งเข้ามาก่อนหน้านี้
เห็นคุณสุรชาติสวมกอดกับใครฮะที่ที่ที่อำนวยการพักที่ทำการพักตรงนี้ฮะ
เป็นว่าที่ผู้ผู้สมัครสกนะคะซึ่งก็เป็นทีมงานที่ทางคุณสุรชาติเนี่ยได้ร่วมกันทำงานมาตั้งแต่ การทำงานตั้งแต่เลือกตั้งครั้งก่อนที่ไม่ไม่ได้เข้ามาทำหน้าที่สสในสภาค่ะ
บรรยากาศที่เห็นเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศที่ทราบผลคะแนนนะคะแล้วก็มีทีมงานบางส่วนเข้ามาแสดงความยินดีค่ะ อ่า
เดี๋ยวย้ำอีกครั้งนะฮะว่านี่เป็นคะแนนที่ทางพักเพื่อไทยได้รวบรวมในส่วนของพักเพื่อไทยนะฮะ
แต่ทางพักก็ค่อนข้างมั่นใจนั่นแหละประมาณอย่างนั้นเดี๋ยวรอความคืบหน้าความเคลื่อนไหวอีกทีนึงก็แล้วกัน
คุณสุรชาติเทียนทองเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับการเลือกตั้งใหญ่เมื่อปีหกสองเนี่ย แพ้คุณศิระเจนจาคะผู้สมัครจากพลังประชารัฐไปไม่กี่พันคะแนน
ครั้งนี้เลือกตั้งซ่อมสสเขตเก้ากรุงเทพเนี่ยก็เพราะว่าคุณศิระถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าต้องพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากคุณสมบัติการสมัครเนี่ยไม่ครบ ค่ะ

เพราะว่าก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาตลอด
ลองติดตามบรรยากาศกับคุณภูริพัฒนบุญนินเลยค่ะ

เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับคุณศิราเจนจาครับ

แถลงข่าวบริเวณจุดนี้เมื่อประมาณหนึ่งถึงสองนาทีที่ผ่านมา
ยอมรับผลการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเลยครับว่า

และภายหลังจากนี้คุณศิระนั้นจะขอไปพักผ่อนพร้อมกับภรรยา
รวมถึงจะไปพิจารณาว่าเหตุใดถึงบกพร่องในการเลือกตั้งครั้งนี้
เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศด้านในนะครับคุณผู้ชมครับ
สื่อมวลชนหลายสำนักนั้นต่างเตรียมมาทำข่าวบริเวณจุดนี้

รวมไปถึงคนอื่นที่มาสังเกตการเลือกตั้งที่บริเวณจุดนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้ผมได้พูดคุยกับคุณศิระไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับว่า
เหตุผลที่ทำให้พักนั้นได้รับคะแนนเสียงในครั้งนี้เป็นยังไง
คุณศิราค่อนข้างตกใจครับไม่คาดคิดว่าผลคะแนนเสียงนั้น
จะได้รับการเลือกตั้งน้อยขนาดนี้เดี๋ยวขออนุญาตขอพูดคุยกับคุณศิระเล็กน้อยนะครับว่า
คุณศิราครับเหตุผลที่ในการเลือกตั้งของวันนี้ของเรา
ที่ทำให้เราได้คะแนนน้อยเนี่ยเพราะว่าอะไรครับท่านครับ
ก็ยังหาสาเหตุนะเราวันนี้สรุปไม่ได้จริงนะ
ต้องมาดูสาเหตุในอันนี้ เราก็ ทำเต็มที่แล้วทำดีที่สุดแล้วนะ
ผมคิดว่าไม่มีเรื่องอะไรที่เรายังไม่ได้ทำนะ
เหตุผลที่ทำให้พักพลังประชารัฐในครั้งนี้
ทำให้เราได้รับคะแนนเสียงเราบอกว่าก่อนหน้านี้
ฐานเสียงของเราจะเป็นคนแก่ในครั้งนี้
ตอนนี้ค่อนข้างทิ้งห่างไม่ถึงหกพันคะแนนด้วยซ้ำเราเป็นยังไง
ก็ตกใจนะ แต่ก็อยู่ที่ต้องยอมรับในการตัดสินใจของประชาชนอยู่แล้วนะ
หลังจากนี้เราจะทำยังไงต่อครับคุณศิราครับ
ก็ไปทบทวนนะทบทวนยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
เราก็มีความพร้อมนะพร้อมทุกด้านนะ
พร้อมทุกด้านไม่ทำอะไรให้เราแย่เนอะ
หาความสุข ได้อีกเยอะชีวิต
ได้พูดคุยกับผลเอกประวิทย์บ้างไหมฮะ
ก็ได้ได้เรียนบอกว่าเนี่ยเราก็เราก็เราก็ทำที่สุดแล้วนะทำที่สุดแล้ว
นี่คือความรู้สึกของคุณศิระเจนจาคะนะครับอีกหนึ่งท่านคุณผู้ชมครับ
ก็คือคุณสรรรัฐเจนจาคาซึ่งเป็นผู้สมัครในครั้งนี้
คุณสรรรัฐครับผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ถือว่าเกินความคาดหมายไหมฮะ
ก็ยอมรับว่าเกินความคาดหมายนะคะเพราะว่าเราก็คิดว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
ในการดูแลพี่น้องประชาชนตลอดสามปีนะคะค่ะแต่เราก็มันหลายอย่าง
มันประกอบกัน ทำให้ผลออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ตอนนี้คะแนนเรายังไม่ถึงเจ็ดแปดพันคะแนนเลยแต่พักอื่นเนี่ยเป็นหมื่น

มันก็เกินความคาดหมายนะที่เราคิดไว้ค่ะ

แต่ว่าหลังจากที่ผล

นะคะ ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหมฮะ

ก็อาจจะเป็นกลุ่ม

ออกไปเลือกตั้งนะคะก็อาจจะ

ทางด้านนั้นมากกว่า

สามีเป็นยังไงบ้าง

เรากับคุณศิระก็ทำงาน
คู่กันตลอดอยู่แล้วนะคะค่ะ

เราเป็นคนทำงานในพื้นที่ค่ะ

จะทำยังไงต่อในพื้นที่ครับ ค่ะก็ถ้า
มีอะไรมีอะไรที่ช่วยเหลือได้
เราก็คงยังช่วยเหลือกันเหมือนเดิมนะคะค่ะ ค่ะ มากนะครับคุณหลีครับ นี่คือความรู้สึกของคุณสรันรัตน์เจนจาคะนะครับ ซึ่งเป็นผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐนั่นเองนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม
ครับก่อนหน้านี้มีคุณวิรัติรัตนเศษ

ที่มาร่วมให้กำลังใจที่บริเวณจุดนี้ด้วย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการพูดคุยกันระหว่าง
ของคุณสรรรัฐที่บริเวณจุดนี้นะครับ

ทั้งคู่บอกว่าจะไปพักผ่อนแล้วก็ไปทบทวน
ในสิ่งที่ทำให้ผิดพลาดในการเลือกตั้งในครั้งนี้
ณจนถึงตอนนี้ที่วอรูมของพักพลังประชารัฐ
ก็คือที่วิภาวดีพาเลสนั้นยังไม่มีการความชัดเจนนะครับ
ว่าทางหัวหน้าพักก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนั้น
จะเดินทางมาร่วมในการแถลงข่าว
ภายหลังจากที่ทราบผลหรือไม่นะครับคุณภาคภูมิครับ
ครับค่ะคุณภูริพัฒน์ครับนั่นเท่ากับว่าชัดเจน
ก็คือคุณศิระกับคุณสลันรัฐ
คือตอนนี้คือประกาศยอมรับความพ่ายแพ้เลยล่ะ
แม้ว่าผลอย่างไม่เป็นทางการจากทางสำนักงานเขต

ถูกต้องครับทั้งสองคนยอมรับความพ่ายแพ้

ก่อนหน้านี้ยอมรับไปตั้งแต่ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
คุณภาคภูมิครับพอรู้ผลการเลือกตั้งเนี่ย
ก็บอกว่าจะแถลงข่าวในเวลาสิบเก้านาฬิกาทันทีเลย

คือก็อย่างที่คุณศิระได้บอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าจากนี้ไปคงต้องไปต้องไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เพราะว่าการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองเนี่ย
สามหมื่นสามพันกว่าคะแนนก็ชนะคุณสุรชาติไปไม่กี่พันคะแนนก็จริง

แต่ณขณะนี้ตัวเลขจากทางภาคการเมืองที่เขาสำรวจกันเนี่ย
ที่เขาไปตรวจสอบเนี่ยแค่ประมาณหลักพัน

เดี๋ยวไปดูล่าสุดที่สำนักงานเขตหลักสี่หน่อยนะครับ
จุดรวมคะแนนหลักนะครับคุณชมพู่สลันพัฒน์จะรายงานสดเข้ามานะครับ

เหมือนกับว่ากำลังจะมีการรวบรวมคะแนนอยู่ตรงด้านหลังด้วย
เหมือนจะมีการประกาศหรือแถลงอะไรสักอย่าง
ครับ คือทางสำนักงานเขตหลักสี่เนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางในการรวบรวมคะแนนจากหน่วยเลือกตั้งทุกหน่วย
มาที่นี่นะครับแล้วก็จะรวบรวมคะแนนแล้วจะมีการประกาศผลกัน

แล้วก็จะส่งไปยังกรกตอีกทีนึงเพื่อรอในการที่จะประกาศผลอย่างเป็นทางการ

คุณชมพู่สลันพัฒน์นะครับจะรายงานสดเข้ามาจากสำนักงานเขตหลักสี่นะครับ

มันไม่ได้ยินเลยอะค่ะแต่ว่าได้ยินเสียงพี่กิ๊กชัดนะคะแต่เสียงในสตูไม่ค่อยได้
เดี๋ยวความจริงเรามีที่พักก้าวไกลอยู่ด้วย

ก้าวไกลเราก็มีผู้สื่อข่าวของเราอยู่
คือณขณะนี้ถ้าดูการสำรวจคะแนนจากทางพรรคการเมืองเนี่ย
คุณอัธวิทย์สุวรรณภักดีจากทางพักกล้า

คุณจิรยุทธ์บุญชูนะครับรายงานสดมานะครับเชิญครับ
ครับคุณภาคภูมิคุณอรัชพรครับซึ่งณเวลานี้สิบเก้า
นาฬิกาสิบหกนาทีนะครับหลังจากที่ปิดหีบตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็น
นะครับก็เริ่มมีสอสอของพักเก้าไกลรวมถึงแก่นำของพัก
ทยอยเดินทางเข้ามาจุดตั้งวอรูมที่ร้านอาหารจิตประพัดศร
ประชาชื่นนะครับเพื่อมา ดูการนับคะแนนแบบไม่เป็นทางการ
หน้าจอทีวีที่อยู่ด้านในของอ่าห้องวอรูมแห่งนี้นะครับซึ่งคุณผู้ชม
จะเห็นบรรยากาศสดนะตอนนี้ก็คือว่าจะมีทางสอสอจากพัก
เก้าไกลรวมถึงแก่นำแล้วก็ผู้สมัครอย่างนายการุณพล
เทียนสุวรรณนะครับยืนเฝ้าเกาะหน้าจออยู่ที่ด้านในห้องวอร์
เพื่อดูผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการตั้งแต่เวลา
ที่ ตั้งแต่เวลาที่ปิดหีบครับก็มานั่งเฝ้ากันอยู่ตรง
นี้เลยครับซึ่ง บรรยากาศด้านในนะครับค่อนข้างที่จะคึก
คักมากนะครับเพราะว่า สอสอหลายหลายคนเนี่ยครับก็ต่าง
ลุ้นคะแนนว่าคะแนนของพระเก้าไกลนะครับจะอยู่
ในที่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้ ทางพรรคก้าว
ไกลนะครับนอกจากจะมีการมอนิเตอร์คะแนนผลผลการ
คะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับก็จะมีการตัดสลับ
นะครับรองหัวหน้าพักของพักเก้าไกรครับก็ได้มา
ได้ออกมาเปิดเผยกับทางสื่อนะครับว่าตอนนี้ยังมีสอ
นะครับเดินทางเข้ามาในวอรูมไม่มากนะครับ
เพราะว่าหลายคนนะครับอยู่สังเกตการณ์ที่หน่วยเลือกตั้ง
คิดว่าสุ่มเสี่ยงแล้วก็ต้องเฝ้าระวัง

ส่วนทางด้านหัวหน้าพักอย่างนายพิธาริมเจริญรัฐเนี่ยครับ
ก็ยังอยู่ระหว่างการเดินทางเข้ามาที่วอรูมแห่งนี้
ซึ่งถ้าหากหัวหน้าพักเดินทางเข้ามาถึงแล้ว

ซึ่งเวลาไม่น่าจะเกินยี่สิบนาฬิกาครับ
คุณพักภูมิคุณอรัชพรครับ
เราเห็นคุณเพชรกรุณพลผู้สมัครของพระเก้าไกล

คือคะแนนของทางพักที่สำรวจตรวจสอบกันมาของก้าวไกลตอนนี้
ก็มาในอันดับสองหรือสามประมาณนี้ใช่ไหมครับคุณจิรายุทธ์ครับ
ใช่ครับซึ่งตอนนี้ทางตัวผู้สมัครเองรวมถึงสอสอเองต่าง
ยังลุ้นหน้าจอยังไม่อยากคาดสายตาเลยครับ

อาจจะ ดันขึ้นมา สูสีกับอันดับหนึ่งครับผม
ครับ อ้าวก็เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวกันอีกทีนึงก็แล้วกัน

นี่เป็นคะแนนที่พักการเมืองที่เขาส่งผู้สมัคร
ลงเลือกตั้งซ่อมสสเขตเก้ากรทมเนี่ย
เขามีตัวแทนมีผู้ที่เป็นอาสาสมัครของเขาเนี่ย

เอาให้แบบจริงชัวร์ที่สุดเนี่ยต้องไปที่สำนักงานเขตหลัก๔
ถูกต้องเพราะตรงนั้นคือการรายงานอย่างเป็นทางการที่สุดนะคะ
ไปติดตามกับคุณชมพู่สรรพัฒน์หน่อยนะคะ
รอรายงานอยู่ตรงนั้นแล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
เชิญค่ะ
คุณภาคภูมิคุณอรัชพรค่ะภายหลังจากปิดหีบเลือกตั้งตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
จนถึงตอนนี้กว่าสองชั่วโมงนะคะของการเลือกตั้งซ่อม
สสกรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่เก้า
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาด้านหลังของดิฉันตรงนี้
เพิ่งมีการแถลงคะแนนนะคะ
ผลการเลือกตั้งสสครั้งนี้ถือว่าเป็นการเป็นการประกาศผลคะแนน
แล้วก็แถลงคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
จาก เจ็ดสิบ หน่วยเลือกตั้งแรกหรือว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกค่ะ
ซึ่งถือว่าในวันนี้เองก็จะมีการทยอยประกาศผลแถลง
อย่างต่อเนื่องทั้งหมดสี่รอบแบบนี้
รอบละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ หน่วยเลือกตั้ง
ของการเลือกตั้งในเขตที่เก้าของสองเขตพื้นที่
คือหลักสี่แล้วก็จตุจักรค่ะ
นอกจากนี้คุณผู้ชมคะตลอดช่วงเย็นที่ผ่านมา
นับเป็นเวลาสองชั่วโมงภายหลังจากที่หน่วยเลือกตั้ง
ทั้งสองร้อยแปดสิบหน่วยของเขตเลือกตั้งที่เก้าเขตหลักสี่
เขตจตุจักรรวมถึง เขตพื้นที่นะคะรวมทั้งหมดห้าแขวงค่ะ
มีการเลือกตั้งซ่อมสสกรุงเทพมหานครแทนตำแหน่งที่ว่าง
โดยตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีที่ผ่านมา
บริเวณใต้ถุนอาคารสำนักงานเขตหลักสี่
มีประธานคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งแต่ละหน่วยเลือกตั้ง
ที่นับคะแนนหน้าหน่วยเลือกตั้งแล้วเสร็จก็เริ่มมีการ
ทยอยนำกล่องผลคะแนนการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้
มารวบรวมที่สำนักงานเขตหลักสี่นะคะ
ซึ่งหน่วยเลือกตั้งแรกค่ะที่ผ่านมานะคะที่มีการนำกล่องคะแนนเข้ามา
คือหน่วยเลือกตั้งที่เจ็ดสิบสามแขวงทุ่งสองห้อง
เป็นกล่องคะแนนแรกนะคะที่เดินทางมาถึงสำนักงานเขตหลักสี่
แล้วก็ตามมาด้วยผลคะแนนของหน่วยเลือกตั้ง
หน่วยที่ยี่สิบสามหน่วยที่ยี่สิบและหน่วยที่ยี่สิบห้าตามลำดับ
แล้วก็ในขณะนี้นะคะรถคะแนนได้มีการขับเคลื่อน
แล้วก็ทยอยนำกล่องคะแนนของแต่ละหน่วยเลือกตั้ง
จากพื้นที่ต่างทั้งหมดห้าแขวง
เขตคือเขตหลักสี่แล้วก็เขตจตุจักร
นำมารวบรวมไว้ที่สำนักงานเขตหลักสี่จุดนี้นะคะ
เพื่อที่จะเตรียมทยอยประกาศผลคะแนนทุกๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไม่เป็นทางการค่ะ
ขณะที่ในด้านในของอาคารสำนักงานชั้นหนึ่ง

ก็มีการประมวลผลคะแนนควบคู่กันไป
ของฝ่ายประมวลผลคะแนน
โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งเขตหลักสี่
จะมีการแสดงผลนะคะสี่รอบที่บอกไปค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งก็จะแสดงที่บริเวณกระดานผลแสดงคะแนนนะคะ
ที่เป็นคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
ของเขตการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่าง
ก็จะตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าสำนักงานเขตหลักสี่
และหลังจากที่มีการรวบรวมคะแนนครบหนึ่งร้อยคะแนนแล้ว
จึงจะมีการนำคะแนนนะคะขึ้นไปปรากฏบนกระดาน

บริเวณด้านหน้าสำนักงานเขตหลักสี่ต่อไป
นอกจากนี้นะคะผลคะแนนจุดดังกล่าวนี้
ถือว่าเป็นผลคะแนนที่ หน่วยเลือกตั้ง
แล้วก็ประธานแต่ละหน่วยทยอยนำเดินทางมา

เพื่อที่จะรวบรวมคะแนนกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ในขณะที่บริเวณรั้วด้านหน้า
ของสำนักงานเขตหลักสี่ในขณะนี้นะคะ
ก็ยังคงมีประชาชนทั้งในพื้นที่แขวงทุ่งสองห้อง
เขตหลักสี่หรือว่าในพื้นที่ที่เดินทางเข้ามา
คอยนั่งรอเฝ้ารอผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
ของการเลือกตั้งสสกรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่เก้า
แทนตำแหน่งที่ว่างในวันนี้อีกด้วย
ซึ่งบรรยากาศโดยรวมของการนับคะแนนตั้งแต่ปิดหีบ
จนมาถึงเวลานี้ที่มีการทยอยมารวบรวมที่สำนักงานเขตหลักสี่นั้น
ยังไม่พบความวุ่นวายแต่อย่างใด
คุณผู้ชมคะด้านหลังของดิฉันเดี๋ยวอยากให้ดู
นี่คือกระดานผลคะแนนเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
เป็นกระดานผลคะแนนที่มีการรวบรวมในส่วนของการเลือกตั้งนะคะ
ซึ่งเป็นกระดานผลคะแนนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรกรุงเทพมหานคร

คุณผู้ชมจะเห็นว่าบนกระดานจะมีทั้งหมดแปดรายชื่อ
ของผู้ลงสมัครจากแปดพรรคการเมือง
ในการมาเลือกตั้งนะคะเป็นสสเป็นว่าที่สสนะคะ
แทนตำแหน่งที่ว่างซึ่งคาดการณ์ว่า
คะแนนนี้ที่มีการรวบรวมกันทั้งหมดกว่า
จะครบทั้งหมดสองร้อยแปดสิบหน่วยหรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
ทางด้านของคณะกรรมการการเลือกตั้งของเขตหลักสี่
ก็จะมีการประกาศผลอย่างไม่เป็นทางการ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มในเวลาไม่เกิน ยี่สิบสี่ ยี่สิบสองนาฬิกา
หรือว่าประมาณสี่ทุ่มของวันนี้ด้วย

ของการนับคะแนนในพื้นที่สำนักงานเขตหลักสี่
ของการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้ค่ะ
ครับคุณชมพู่สุรรณพัฒน์นะฮะเดี๋ยวจะเกาะติดดูต่อนะฮะ
เพราะว่าที่คุณชมพู่สรรพัฒน์บอกก็คือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ถ้านับร้อยเปอร์เซ็นต์จากสองร้อยแปดสิบหน่วยเข้ามาเจ็ดสิบห้าหน่วยใช่ไหม ค่ะ
เดี๋ยวให้ทุกผู้ชมดูคะแนนอีกครั้งนะครับทุกผู้ชมครับ
เปอร์เซ็นต์ที่เข้ามาณขณะนี้
และสำนักงานเขตหลักสี่ได้ประกาศ

คือความจริงอย่างไม่เป็นทางการก็คือทางการที่หน่วยต่างส่งมาที่สำนักงานเขตหลักสี่นั่นแหละ
คะแนนอย่างเป็นทางการก็คือกรกตเนี่ยประกาศรับรองก่อน
แต่ณขณะนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผู้ที่นำมาอันดับหนึ่งนี่คือคุณสุรชาติเทียนทอง
ผู้สมัครหมายเลขสามจากพรรคเพื่อไทยมาสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมฮะ
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว นี่สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดคะแนน ค่ะ
อันดับสองคือคุณอัธวิทย์สุวรรณภักดีจากทางพักกล้านะฮะ
หมายเลขสองด้วยนะครับนี่ฮะตอนนี้คะแนนมาเป็นอันดับสองนะครับ
มาเป็นอันดับสามคือคุณเพชรกรุณพลผู้สมัครหมายเลขหกจากพรรคก้าวไกล
คะแนนค่ะทีนี้ถ้าไปดูคุณสลันรัฐเจนจาคะนี่ฮะ
จากภักดิ์พลังประชารัฐเนี่ยตอนนี้คะแนนมาเป็นอันดับ ที่ห้านะ
ค่ะสองพันห้าร้อย ใช่ค่ะ ห้าร้อยแปดสิบสี่คะแนน แต่ว่าณขณะนี้คือ
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ทางหน่วยต่าง
ในพื้นที่เขตเก้ากรทมส่งมายังสำนักงานเขตหลักสี่แล้ว
ก็เกือบจะครึ่งทางแล้ว เกือบครึ่งทางแล้วนะคะ เกือบครึ่งทาง
อะไรมันก็อาจจะเป็นไปได้อืมตามหลักทฤษฎีนะ เพราะมันยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งไง
เขาบอกว่าถ้าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันยังไม่ดำเนินไปถึงร้อยเปอร์เซ็นต์จริงเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่หน่วย
นับคะแนนเสร็จแล้วและส่งมาให้สำนักงานเขตหลักสี่แล้ว
ใช่ค่ะ อืม จากสองร้อยแปดสิบหน่วย
ที่เหลือเดี๋ยวรอดูรอเกาะติดสถานการณ์กันต่อไป
อยู่กับเรานี่แหละฮะที่ไทยรัฐนิวโชว์ในวันนี้นี่แหละฮะ

เดี๋ยววันนี้เราก็จะรู้พร้อมกันว่าสุดท้ายแล้วทิศทางจะไปทางไหนนะคะ